เอาละค่ะดูกันต่อนะคะสำหรับประเด็นเรื่องของพ่อค้าส้มตำค่ะ
วันนี้พ่อค้าส้มตำรายนี้เนี่ยเกิดคลั่งขึ้นมา
เดินถือถังน้ำมันเดินเข้าไปในร้านขายอาหารทะเล
ก่อนจะราดน้ำมันที่ตัวเองเนี่ยนะคะแล้วก็จุดไฟเผาจนไฟลุกคลอกตัวเองบาดเจ็บสาหัส
ยังไม่พอค่ะไฟนี้ยังลามไปโดนลูกค้าที่มาซื้อของ
แล้วก็พนักงานในร้านเนี่ยบาดเจ็บรวมไปทั้งหมดสี่คนนะคะ
ติดตามประเด็นทั้งหมดนี้จากรายงานกันเลยค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีที่นายหลอดจิตสวัสดิ์
อายุ สี่สิบ ปี สัญชาติลาว ขี่รถซาเล้งพร้อมถังน้ำมันหนึ่งถัง
จอดที่หน้าร้านอาหารทะเลภายในตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา
ตำบลอ่างศิลาจังหวัดชนบุรี
ก่อนถือถังน้ำมันขนาดสิบลิตรเข้ามาภายในร้าน
และจุดไฟเผาตนเองจนเปลวไฟลุกไหม้
ทำให้พนักงานที่เดินเข้าไปห้ามและลูกค้าที่มานั่งรออาหารจำนวนสองคนถูกไฟลุกไหม้ไปด้วยก่อนที่ทั้งหมด
จะวิ่งหนีตายออกไปทางหน้าร้าน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสี่โมงเย็นวันนี้ที่ร้านขายอาหารทะเลในตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดสี่คน
คือลูกค้าสองคนพนักงานในร้านหนึ่งคน

ทั้งหมดเจ้าหน้าที่กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
โดยนายรัชพลอุทนารมยากรหนึ่งในผู้บาดเจ็บเล่าว่า
เขากับแฟนสาวได้เข้าไปซื้ออาหารทะเลในร้านดังกล่าว

ชายคนก่อเหตุได้เดินเข้ามาพร้อมถือแกลลอนน้ำมัน

ซึ่งอยู่ใกล้กับที่เขาและแฟนสาวนั่งอยู่
จึงทำให้ถูกไฟคลอกไปด้วย
มีพี่ผู้ชายเขาเดินถือน้ำถังน้ำมันมาครับ
แล้วก็อยู่ก็เทราดตัวเองแล้วก็จุดไฟราด

ครับฝั่งนู้น

แต่พอดีพี่ยืนอยู่ใกล้เขาใช่ไหมคะที่โดนด้วย
นั่งรออาหารอยู่ครับ
ยงยุทธศรีทองเจ้าของร้านเล่าว่า
นายหลอดเคยเป็นลูกจ้างออกเรือประมงกับเขา
เมื่อสิบปีก่อนก่อนจะลาออกไปขายส้มตำแบบขายเร่
โดยใช้รถจักรยานยนต์พ่วงข้างคันที่ขี่มาก่อเหตุ

แล้วเดินมาสั่งซื้ออาหารทะเลเผาที่ร้าน
เพื่อจะนำกลับไปกินเป็นกับแก้มกับเพื่อน
แต่เขาไม่ขายให้ทำให้ในหลอดเกิดความโมโห

หลอดดื่มเหล้าจนเมาแล้วเข้าไปก่อเหตุบีบคอภรรยา
พอลูกสาวเห็นจึงตัดสินใจพาแม่หนี
และเมื่อวานตอนเย็นนายหลอดจึงขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

พร้อมกับเดินถือแกลลอนน้ำมันขนาดสิบลิตร

ทีนี้ลูกน้องเขาเห็นแม่โดนตีเมื่อคืน

นี่เขาบอกว่าถ้าพาแม่หนีเขาจะฆ่ายกครัว

ทีนี้พอพาหนีไปแล้ว
พาหนีไปแล้วเขาคิดว่าอยู่ในร้านของผม
เขาเลยมาเผาร้านผม
มาเจาะจงจะฆ่าลูกเลี้ยง
ไม่สมควรไร้ความคิดมาก
คิดสักนิดนึงก็ไม่น่าจะทำเลย
สำหรับอาการของลูกค้าที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคน
ตอนนี้กลับมารักษาตัวต่อที่บ้าน
ขณะที่พนักงานร้านที่ได้รับบาดเจ็บ

โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบุรพา

นอนอยู่ในห้องปลอดเชื้อโรงพยาบาลชนบุรี

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน